คำถามเข้ามาเรื่อยเลยและคำถามหลากหลายมากขอบคุณมากที่สุดเลยที่ไว้วางใจแล้วก็ส่งคำถามเข้ามานะคะ
วันนี้มีคำถามหนึ่งคลาสสิกมาก
การแอบรักบอกดีหรือไม่บอกดีไม่บอกแล้วเขาจะรู้ไหม
และถ้าบอกช้าไปเขาจะกลายไปเป็นของคนอื่นก่อนหรือเปล่า
เชื่อไหมคะว่าต่อให้เป็นคำถามเดียวกันนะ
แต่บางทีคำตอบที่พี่อ้อยให้ไปอาจจะไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ว่าคนถามเป็นใครค่ะ
บางคนอาจจะยุให้บอกเลยบอกบอกไปเลยค่ะ
จะได้เลิกคอยสักทีเราอยู่กับความหวังและการหลอกตัวเองนานไปแล้ว
และบางคนแย่กว่านั้นด้วยคือเอาความรู้สึกรักของเรามาเอาเปรียบเรา
อดให้ยังอยู่บอกแค่ว่ารู้สึกดีแต่ก็ไม่ได้เป็นแฟนสักที
อยู่ใกล้แต่ไม่เคยอยู่ในหัวใจอันนี้จะยุเลยค่ะ
บอกให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยจะได้ตัดใจสักที
แต่กับบางคนนะคะพี่อ้อยจะบอกว่า อืมอย่าไปสารภาพรักเลย
รักเขาอยู่ในที่ของเราอาจจะปลอดภัยกว่า
เพราะว่ามองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วว่าเขาวางเราไว้แค่ไหนนะคะ
จะเข้าใกล้กว่านี้เขาคงไม่ให้อีกครั้งจะเดินจากไปเนี่ย
ก็ยังทำใจไม่ไหวไง อย่างวันนี้มีน้องคนหนึ่งเขาถามคำถามเข้ามานะคะ
กำลังเดินหน้าทุ่มเท ที่ไม่แน่ใจจริงๆว่าจะกลายเป็นเททิ้งหรือเปล่า
เขาบอกว่าหนูมีเรื่องว้าวุ่นใจมาปรึกษาพี่อ้อยค่ะ
คือแถวบ้านหนูเนี่ยเขามีฟิตเนสมาเปิดใหม่
แล้วหนูดันไปแอบชอบพี่เทรนเนอร์กล้ามล่ำคนหนึ่ง

นี่แหละเนื้อคู่หนูมาเกิดแล้ว

อยู่ใกล้ๆพี่จะเขย่าตัวนะคะน้องคะใจเย็นอย่าเพิ่งมโนเราอาจจะแค่
ชอบเขาเฉยเนื้อคงเนื้อคู่ยังต้องดูกันนานนะคะแต่ปัญหา
ของหนูคือหนูเป็นคนไม่มั่นใจเพราะรูปร่างค่ะหนูค่อนข้างเป็น
สาวอวบก็เลยคิดว่าคนรักสุขภาพอย่างพี่เขาคงไม่เหลียวมองลูก
หมูอย่างหนูแน่ๆจนวันหนึ่งหนูไปปรึกษาเพื่อนว่าหนูจะเริ่มต้นยัง
ไงดีในวงเล็บนะคะเป็นแก๊งลูกหมูเหมือนกันให้เขารู้ว่าหนูชอบ
แนะนำว่าให้หนูไปสมัครคอร์สออกกำลังกายที่พี่เขาทำงานเลย
หนูจะได้ผอมลงสวยขึ้นแล้วก็ได้ใกล้ชิดพี่เขาไปในตัว
เพื่อนน้องก็ขาอวยนะคะเนี่ย

หนูกำตังไปสมัครที่ฟิตเน็ตนั้นเลยค่ะพี่
พนักงานเขาก็สอบถามรายละเอียดคร่าว

ดีแล้วค่ะอย่าไปบอกว่าอยากได้ผู้ชายนะคะ
ไม่ได้นะสักนิดนึงเขาเลยพาหนูไปชั่งน้ำหนัก
เพื่อทำประวัติแล้วก็ดูมวลกล้ามเนื้อ
เสร็จแล้วพี่เขาก็แนะนำเรื่องต่าง
แล้วก็ถามหนูว่าหรือจะจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัว

พี่คะ ช่างเข้าทางหนูเหลือเกิน
หนูก็เลยระบุเรียบร้อยเลยค่ะ

วันแรกที่หนูไปพี่เขาก็มาเทรนค่ะ
หนูนี่แทบไม่อยู่กับร่องกับรอยเลย

ตอนนี้น้ำหนักหนูลงมานิดหน่อย

หนูยังส่งสายตาทุกรอบที่เทรนกันเหมือนเดิม

รู้เหมือนกันพี่อาจจะยังเป็นผู้หญิงยุคเก่าอะนะคะ
มีความรู้สึกว่าเวลาอะไรก็ตามที่มากเกินไป

เราอยากได้คนนี้และแสดงออกมากจนเกินไป

อ้อยว่าความรักเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเสมอ
ไม่ว่าจะได้เข้ามาเป็นคนรักหรือเปล่าก็ตามนะคะ

เราพยายามจะเป็นคนที่ใช่

คนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายาม

แต่มุมหนึ่งก็อยากให้แตะเบรกไว้บ้างเหมือนกัน
พอชอบเขาเราก็มักจะบวกคะแนน อย่าลืมว่าด้วยหน้าที่เขาต้องดีกับทุกคนค่ะ เข้าใจในจุดนี้ก่อนนะคะ
บางคนชอบเข้าใจผิดคิดว่าเขามีใจบางทีแค่อัธยาศัยดีเท่านั้นนะคะ
การออกตัวแรงไปพี่กลัวเขาจะตกใจซะก่อน
หลายครั้งที่การรับรู้ไม่ได้แปลว่ารับรัก และอันนี้พี่เน้นค่ะ
บอกรักว่ายากแล้วบอกไปแล้วอาจจะยากกว่ามากก็เลยแอบกลัวแทนน้อง
ถ้าเกิดน้องบอกไปเนี่ยเขาจะกล้าเข้ามาใกล้เราหรือเปล่า
คือบางคนนะคะยิ่งอยู่ใกล้จะยิ่งเหมือนให้ความหวัง
เขาอาจจะเลือกวิธีการวางตัวให้อยู่ไกลๆทิ้งระยะห่างทางสังคม
ไม่ใช่แค่กลัวโควิดนะคะแต่กลัวเราคิดมาก
มีให้เห็นเยอะแยะเผื่อใจไว้ก่อนก็ดีว่าบางทีสิ่งที่เขาทำ
หลังจากรู้ว่าเรารู้สึกยังไงอาจจะไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เราหวังเอาไว้อะค่ะ
น้องฝากคำถามมาเป็นข้อบอกว่าพี่อ้อยว่า
หนูควรทำยังไงดีคะตั้งจ่ายค่าเทรนเนอร์จะหมดแล้วโถ
หนูควรเร่งจีบเลยไหมตอนนี้ก็ถือว่าจีบแล้วมั้ง
ว่าสายตาที่เราส่งให้เขาทุกวันต่อให้ไม่บอก
เขาอาจจะดูออกตั้งนานแล้วก็ได้นะคะว่าเรารู้สึกยังไง
อีกอย่างถ้าเขามีใจเขาน่าจะเคลื่อนตัวหรือแสดงออกอะไร
ให้เราได้เห็นมากกว่านี้น้องชอบเขามากน้องยังอยากบอกเลยอะ
ถ้าเขาชอบเรามากก็น่าจะอยากบอกเช่นเดียวกัน
นะคะและถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับเรา การที่เราพยายามรุกพื้นที่ของเขามากเกินไป
จะยิ่งสร้างความอึดอัดหรือเปล่า บางคนชอบถือคติอะค่ะ
ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกพี่กลับไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ฮะ
ตื้ออาจจะครองโลกนะแต่จะครองหัวใจเขาหรือเปล่า
อันนี้คนละเรื่องนะคะการรักเขาในที่ของเรา
อย่างเช่นแบบว่าคนที่มีแฟนเป็นเทรนเนอร์เนี่ย

เราพูดไปทีเล่นทีจริงแล้วก็มองสิ่งที่เขาตอบกลับมา
แค่นี้นะก็พอจะรู้แล้วว่าเขารู้สึกยังไง อีกอัน
เช็คก่อนนะคะพี่เห็นเทรนเนอร์หลายๆคน บางคนรสนิยมเขา
ไม่ได้ชอบผู้หญิงอันนี้ก็มีนะคะงานของเขาหน้าที่ของเขา
คือการดูแลคนแต่เวลาที่เราชอบใครเรามักจะเข้าใจว่า
เวลาเขาหยอดหนึ่งเราจะซึ้งไปเป็นร้อยอะค่ะเตือนตัวเอง
นั่นงานของเขาคำถามต่อมาน้องถามว่าหนูเด็กกว่า
พี่เขาเยอะค่ะถ้าจีบผู้ชายก่อนจะน่าเกลียดไหมคะ
ทำยังไงให้ดูไม่น่าเกลียดแต่ได้ใจอะค่ะพี่ คำถามของ
นี้ถ้าน้องจีบใครจีบแบบนี้น้องจะได้หัวใจเขาแน่นอนป่านนี้พี่ว่าไม่มีใครเศร้าบนโลกนี้แล้วล่ะ
แต่ที่มันมหัศจรรย์ในเรื่องความรักคือมันไม่มีสูตร
ไหนใช้ได้กับทุกความรักอะค่ะบางคนใช้สูตรนี้ได้บางคน
ใช้สูตรนี้แล้วพังก็เยอะแยะไปที่สำคัญนะคะยุคนี้เนี่ยการ
ผู้หญิงเคลื่อนตัวก่อนจีบก่อนก็มีให้เห็นมากขึ้นแต่
ผู้ชายบางคนเขาจะรู้สึกว่าก็ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่
เพราะสัญชาตญาณความเป็นนักล่าอยากตามหาความรักด้วยตัวเอง
ก็มีนะคะประเภทที่อะพอผู้หญิงมีใจ พอมาบอกเขาสุดท้าย
ลงเอยกันก็มีนะแต่พี่อ้อยก็เห็นมาค่อนข้างน้อยอะค่ะและ
ที่สำคัญคือไม่รู้ว่าเทรนเนอร์ของน้องเขาถูกตาต้องใจน้อง
มากขนาดไหนคนเราไม่ใช่แค่ผอมลงสวยขึ้นและจะต้องได้
เขามาเป็นแฟนเสมอไป มันยังมีอะไรอีกเยอะมากอะค่ะทั้ง
เรื่องของความงดงามภายนอกความงดงามภายในทัศนคติที่
ตรงกันหรือเปล่าพี่ถึงใช้คำว่าความพอดีกันตอนนี้ อยาก
หอดก็หยอดเถอะค่ะเห็นน้องบอกว่าเงินจะหมดอยู่แล้ว แค่
หยอดแบบให้เห็นคุณค่าตัวเองอย่าถึงขั้นเฝ้ารอคอยความ
รักจากเขาจนเราดูตัวเล็กเล็กให้บอกตัวเองไปเลยค่ะได้ก็
ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยการมีเขาอยู่ใกล้ๆใน
ช่วงเวลาหนึ่งก็ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองได้ดูแลตัว
เองเสียเหงื่อเพื่อตัวเองโดยมีเขาเป็นแรงบันดาลใจแต่
ถ้าบังเอิญว่าวันหนึ่งเขาไม่ได้คิดอย่างเดียวกับเรา ต่อให้
เพื่อชีวิตตัวเองบ้าง เสียเงินเพื่อให้ได้รูปร่างดีอะเห็นผลชัดเจนนะคะ แต่เสียเงินเพราะคิดว่าจะได้ผู้ชายในฝันมา แหมเงินมันมี
ใช่ว่าจะซื้อมาได้ทุกสิ่งนะคะ อีกอย่างอันนี้ก็ห้ามเตือนตัวเองเช่นกัน อะไรก็ตามมองอยู่
ไกลๆยังไงก็สวยค่ะอยู่ด้วยอาจเป็นอีกแบบผู้ชาย
ในฝันบางทีอยู่ในฝันนั่นแหละถึงจะเห็นว่าล้ำค่า
พอมาอยู่ในโลกความเป็นจริงอาจจะเป็นอีกอย่างก็ได้
ดูกันไปนานๆและไม่รู้เหมือนกันพี่อ้อยว่า
มันไม่ใช่แค่ต้องจ่ายค่าคอร์สเพื่อให้ได้ใกล้ชิดเท่านั้น
อยากขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้ไหมคะ พอมีไลน์ไหมเอ่ย
จะได้ไว้ปรึกษาเผื่อว่าวันไหนก็ตามพ่อคอร์สหมดแล้ว
อยากได้คำปรึกษาเพิ่มเติมถ้าเขาให้พี่อ้อยถือว่าสำเร็จมาอีกขั้นหนึ่ง
แต่ถ้าเขาไม่ให้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าเขารู้สึกยังไง
สุดท้ายน้องบอกว่าฝากพี่อ้อยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ก็ส่งกำลังใจให้น้องเสมอค่ะ การแอบรักพี่ก็เคยเป็นเอาจริงนะ
ตอนนั้นบอกกับตัวเองไปเลยว่าให้เท่าที่มีรู้สึกดีเท่าที่ได้ค่ะ
รักเธอมันเรื่องของฉันนะไม่ซึ้งกันมันเรื่องของเธอ
และถ้าในที่สุดแล้วเราพยายามเต็มที่แล้วก็ยังเป็นคนที่ไม่ใช่
พี่ก็จะไม่ให้การมีใจของเราการชอบของเราไปรบกวนเขามากจนเกินไปอะค่ะ
เอาไว้วันหนึ่งนะน้องได้เจอคนที่รักกันจะรู้ว่าโหมันเหนื่อยน้อยกว่ากันเยอะเลยค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งพี่ไม่อยากให้ผู้หญิงหลายคนคิดว่าคนอ้วนคือคนไร้ค่า
หลาย ๆ ครั้งที่มีคนที่น้ำหนักเยอะหรืออวบๆมาบอกพี่อ้อยว่า
ใครเขาจะมาชอบคนอย่างหนู มันไม่เกี่ยวกับน้ำหนักค่ะ พี่เห็นคนเยอะมากที่เขารักกัน
แฟนก็อวบใช่แต่ก็น่ารักและเห็นว่าเขารักกันมันไม่เกี่ยวกับอ้วนไม่อ้วนค่ะ
มันเกี่ยวกับถูกใจไม่ถูกใจเท่านั้นเองสุดท้ายนะคะถ้าบังเอิญว่าพยายามแทบตาย
สุดท้ายก็ยังเป็นคนที่ไม่ใช่แปลว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่พอดีกัน
น้องไม่ต้องห่วง ถ้าน้องไปเจอคนที่ใช่ ยืนเฉยๆนะคะ น้องก็ยังใช่แบบไม่ต้องพยายามเลย
เอาใจช่วยทุกคนค่ะวันนี้ยังไม่เจอคนที่รักกันไม่เป็นไรรักตัวเองให้เยอะที่สุด
ความรักในตัวเองจะทำให้น้องเป็นคนมีเสน่ห์และจะทำให้มีหลายๆคนอยากเข้ามายืนใกล้ๆ
ตอนหน้าเป็นอีกตอนหนึ่งที่อยากชวนให้ฟังค่ะ มีน้องคนหนึ่ง เคยเจอความรักที่พัง
จนตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า คราวนี้ไม่กล้าเปิดใจให้ใครเลย แล้ววันหนึ่งมีคนมาบอกรักเรา
ยอมรับทุกอย่างที่เป็นเรา น้องบอกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ
ควรจะเปิดใจอีกครั้งไหมจะเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวรอติดตามฟังกันใน อี พี หน้านะคะมีปัญหาความรักเรื่องอะไรอยากคุยอยากเล่าให้พี่อ้อยฟัง
ฝากคำถามเอาไว้แล้วมาเจอกันแบบนี้ทุกอาทิตย์ดูแลรักษาร่างกายและหัวใจให้ดี
เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ